คุณผู้ชมครับทุกวันนี้เราจะเห็นนะแท็กซี่เขาจอดตามข้างทางเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ทีนี้คำถามคือเอ๊ะมันเป็นวินเหรอนะฮะ
มีแท็กซี่คันหนึ่งเขาก็ไปจอดตรงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
แต่ถูกแท็กซี่เจ้าถิ่นบอกว่าจะจอดใช่ไหมเอาเงินมา

เอ้าก็ต้องจ่ายให้กับตำรวจท้องที่ไง
งงกันใหญ่ว่าจอดรถบนถนนแบบนี้ต้องจ่ายให้กับตำรวจด้วยเหรอ

แล้วจะจับเรื่องอะไรอะผมก็อยู่ผมก็อยู่บางซื่อผมจับ
ใครอะ ไหน จับจับอะไรอะ จับอะไร ตรงนี้เขาไม่ให้จอด เนี่ยตรงนี้เราจับ นะ เราถ้าเกิดว่าเราจอดนะครับที่ห้ามนี่ดูตรงป้ายนะ เขาบอกว่าล็อกล้อไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวรอเลยได้ไหมล่ะ ก็รอรอเลยได้ไหมล่ะ รอเขามาเลย
อ้าวห้ามจอดแต่ล็อกล้อแต่ถ้าเกิดจ่ายเงินเอาจอดได้นะ

อ้าวเป็นอย่างนั้นไปงงสิฮะ

จอดแท็กซี่ไปจอดแล้วโดนแท็กซี่ด้วยกันเรียกเก็บเงินค่าจอด
ในคลิปก็คือผู้ชายคนนี้ลักษณะเหมือนเป็นคนขับแท็กซี่เหมือนกันเพราะใส่เสื้อแบบนี้นะ
ก็เดินเข้ามาคุยถ้าจอดตรงนี้ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนนะ
คนที่เป็นคนขับแท็กซี่เป็นคนถ่ายคลิปก็ถามเอ้าทำไมต้องจ่ายจ่ายให้ใคร
ผู้ชายคนนี้ก็อ้างว่าตรงนี้มันห้ามจอดเดี๋ยวต้องเอาเงินไปให้กับตำรวจ
ตำรวจเขาจะได้ไม่ล็อกล้ออะไรแบบนี้
ผู้ชายก็บอกเดี๋ยวผมรอเลยเดี๋ยวตำรวจมาขอรอเจอเลย

มีสมาชิกกว่าสามสิบคนก็เข้าไป
เขาบอกว่าใครจะจอดต้องเสียค่าจอดตรงนี้สามร้อยบาท
ร้อยเลยเหรอสามร้อยบาทต่อคันฮะ
แล้วจะวิ่งรถได้ค่ารถสักกี่บาทกันทีเดียว
ใช่ อ้างตำรวจใช่ไหมตำรวจในท้องที่น่าจะแจ้งความกลับนะ
นี่ตำรวจอะไรนะ เขาอ้างสนบางซื่อ สนบางซื่อ

เพราะฉะนั้นพี่ที่อยู่บางซื่อพี่ก็ต้องชี้แจงกับเรื่องนี้หน่อย